ลงมาโดยสารทางเรือจริงกันบ้างนะครับ

ใครที่ใช้บริการประจำอาจจะต้องควักกระเป๋าเพิ่มนะคุณ

เพราะว่ากรมเจ้าท่าประกาศปรับปรุงอัตราค่าโดยสารของเรือ
โดยสารในคลองแสนแสบนะครับเพิ่มอีกระยะละหนึ่งบาท
หลังจากราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้น
โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นไป
คือวันพรุ่งนี้ไงก็เลยต้องรีบนำมาบอกก่อนนะฮะ
เดี๋ยวหลายคนจะตกใจอ้าวทำไมวันนี้เก็บแพงขึ้นนะครับ
บาทเป็นเรื่องของการประกาศขึ้นราคานะคะ

อัตราค่าโดยสารเรือคลองแสนแสบเส้นทางบางกะปิสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ก็จะปรับขึ้นตามระยะทางครับ
ราคาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ บาท
โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเป็นต้นไปพรุ่งนี้นะครับ
การปรับขึ้นครั้งนี้เป็นไปตามประกาศของกรมเจ้าท่า
เนื่องจากราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกปรับเพิ่มสูงขึ้น
เกินอัตรา ยี่สิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง สตางค์ต่อลิตรนะครับ
เจ้าของเรือโดยสารคลองแสนแสบ
นายชาวลิศเมธยประภาษณ์บอกว่า
ติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารรับทราบแล้วครับ

เชื่อว่าการปรับค่าโดยสารขึ้นครั้งนี้นะครับ
จะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสาร
เพราะส่วนใหญ่คุ้นชินกับการปรับราคาค่าโดยสาร
ขึ้นลงตามราคาน้ำมันอยู่แล้ว
สำหรับผู้ใช้บริการเรือโดยสารคลองแสนแสบ
อยู่ที่ สี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าพัน คนต่อวัน
มีเรือโดยสารให้บริการประมาณ ห้าสิบห้า ลำ
ก็แบ่งเป็นเรือรูปแบบใหม่สิบสี่ลำ
และจะเพิ่มเรือรูปแบบใหม่อีกสี่ลำ
ภายใน หนึ่ง เดือน เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ